ส่วนปาล์มช่วงนี้ราคาค่อนข้างดีนะคะทำให้เจ้าของสวนปามแห่งหนึ่งค่ะ
ในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะเขาได้รับข้อมูลจากลูกน้อง
ลูกน้องบอกว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาขโมยนะนายนะ
ปาล์มเนี่ยมันค่อยค่อยหายไปเขาก็เลยเอาปืนมาค่ะ
ดักซุ่มรอดูซิว่าจะมีขโมยจริงหรือเปล่า
มีจริงค่ะพอเจอขโมยกะจะยิงปืนขู่นะ
แต่ปืนมันไปถูกขโมยอะค่ะ เอายิงแม่นไปหน่อย
ขโมยเสียชีวิตในสวนปามเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงนะคะพอไปถึงสวนปามเนี่ย
ไปเจอกองเลือดไปเจอเสื้อยืดคอกลมสีดำเปื้อนเลือดตกอยู่
คนที่ถูกยิงชื่อว่านายโชติมนต์ศรีสุขใสค่ะเป็นชาวนครศรีธรรมราช
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอเข้ากลางหลังเลยค่ะ
ทะลุอกซ้ายด้วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นายวิชัยพนาพิทักกุลอายุหกสิบห้าปีเจ้าของสวนปาล์มยืนรอมอบตัวกับตำรวจเลยค่ะ
สารภาพว่าผมเป็นคนยิง โดยวันนี้ตั้งใจมาดักซุ่มดูว่ามีขโมยเข้ามาจริงหรือเปล่า
จากก่อนหน้านี้ค่ะลูกน้องเล่าให้ฟังว่ามีขโมยเข้ามาขโมยปาล์มไปแล้วหลายครั้งนาย
เพราะช่วงนี้ปลามันมีราคา ตอนที่เฝ้าดูอยู่นะคะ
มีวัยรุ่นสองคนขี่รถเข้ามาในสวนปามแล้วก็ใช้มีดเขียวตัดปามไปสองต้น
ก็เลยตะโกนบอกหยุดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวจะจับตัวส่งตำรวจ
แต่คนร้ายไม่หยุดสิคะวิ่งหนีตัวเองก็เลยยิงปืนขู่ไปหลายนัด
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ถูกคนร้ายนะแต่มันพลาดค่ะ
กระสุนโดนไปหนึ่งในสองล้มลงเด็กชายเอน้องชายของผู้ตาย
ซึ่งยืนรออยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยนะคะยอมรับว่าตัวเองกับพี่ชายเข้ามา ขโมย ผลปาล์มจริงระวังเครือปาล์ม
พี่ชายจะเอาไปซื้อยาเสพติด ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงเจ้าของสวนปามตะโกนให้หยุด
แต่ตัวเองกับพี่ก็ต้องวิ่งหนีหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนประมาณ สามถึงสี่ นัดค่ะ
พี่ชายตัวเองถูกยิงแล้วก็ล้มลงห่างจากจุดที่ตัดปามนิดเดียวร้อยเมตรค่ะ
เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวเด็กชายเอแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์
คุมตัวไว้ดำเนินคดีนะคะ ส่วนนายวิชัยเจ้าของสวนปาล์มถูกควบคุมตัว
พร้อมอาวุธปืนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายพกพาอาวุธปืนไปในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
นำตัวทั้งคู่ควบคุมตัวไว้อยู่นะคะทั้งน้องชายผู้เสียชีวิต
ทั้งเจ้าของสวนปาล์มตอนนี้ยังคงอยู่ที่สภ.ทรายขาวรอดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ